สถานการณ์ณปัจจุบันมีผลกระทบกับชีวิตพี่ยังไงบ้างพี่

ทางกฎหมายของรัฐเนี่ยเขาให้ทุกคนอยู่ในพื้นที่ไม่ให้ออกจากพื้นที่
แล้วเราเป็นคนจนนะครับถ้าเราไม่ทำกินเราจะเอาเงินที่ไหนให้เราหยุด
ห้องก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อ
ที่เหลือตังค์ยี่สิบบาทกินอะไรดีซื้อมาม่า
กว่าเงินจะออกคิดอยากจะหยุดเหมือนกันในใจลึกอะ

ในเพลงนี้คุณเอ๋จะสู้หรือจะหยุดครับ

มีรองเท้าสองคู่เคียงกัน
คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำได้

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย

คุณผู้ชมทุกท่านทั่วประเทศเลย
นะครับที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง๓๒อยู่
แน่นอนที่สุดเรามีนัดกันเป็นเวลาของเรานะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวัน
กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับในรายการของเรา
เพียงแต่ท่านพาตัวเองมาและร้องเพลงให้ถูกต้อง

ร้องครบสิบเพลงรับไปเลยหนึ่งล้านบาท
ครั้งที่แล้วค่ะเราอยู่กันกับรอปภ.
ที่เรียกได้ว่าต้องฝ่าฟันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บของภรรยา
หรือว่าโลกในปัจจุบันนี้ที่ถาถมเหลือเกิน
เขามีวิธีเอาตัวรอดอยู่ในสังคมได้ยังไง

สวัสดีครับผมชื่อนายพิรวัตรนามสกุลกลิ่นหอม
ชื่อเล่นชื่อเออายุสามสิบแปดปีเป็นคนจังหวัดพิจิตรนะครับ

เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือรปภครับ
ทำตั้งแต่ทุ่มนึงถึงเจ็ดโมงเช้าครับ
เป็นรอบของกะดึกครับ
แฟนผมชื่ออ้ำครับเมื่อสองสามปีที่แล้ว

ให้เขาไปโรงพยาบาลเขาก็ไม่ไปช่วงนั้น
ผมได้ให้เขาไปซื้อยาแก้ปวดหัวมารับประทานก็ไม่ดีขึ้น
เมื่อสามเดือนที่แล้วครับแฟนผมก็ได้ลุกจากที่นอน
ผมออกไปร้านค้าผมก็เดินออกไปซื้อกาแฟ
พอผมซื้อกาแฟกลับมาครับก็มาเจอเห็นสภาพแฟนครับ
ล้มอยู่ภายในห้องครับ หัวฟาดนอนสภาพอยู่
มือไม้ของแฟนผมเริ่มมีอาการหงิกปากเริ่มเบี้ยว
ช่วงนั้นผมตกใจผมไม่รู้จะทำยังไง

ตอนนี้คือเขาลุกช่วยเหลือตัวเองได้
คืออาบน้ำแล้วหลังจากนั้นเดินมา

เขาคอยช่วยเหลือทุกอย่าง

แต่เนื่องด้วยที่ว่าเมียผมมาเจ็บป่วย
หลังจากนั้นผมก็ทำเรื่องขอหัวหน้า

เพื่อจะดูแลแฟนได้ในตอนเช้าครับ
กลางวันผมก็จะใช้เวลามาคอยดูแลแฟน
ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่แฟนผมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
ผมก็ต้องพานั่งรถเข็น
ไปโรงพยาบาลรักษาประกันสังคม
ผมทำงานรอปภได้เดือนละหมื่นกว่าบาทครับ
ต้องมาใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าห้องค่าเช่าบ้าน
ค่ารถเดินทางค่ายารักษาแฟนครับ

บางทีไม่พอเลย
เหลือติดกระเป๋าร้อยสองร้อยอย่างนี้ครับผม

นโยบายเขาออกมาให้ประชาชนให้อยู่ในพื้นที่

งานเราก็ไม่ได้ทำเงินเราก็ไม่มี
แล้วเราจะมีเงินมาจ่ายค่าเจ้าของค่าน้ำค่าไฟเขาไหม

กลัวแฟนไม่มีกินมากกว่าครับ
ทุกวันนี้ผมไปทำงานผมต้องเดินครับ
ผมเดินทางจากสุขุมวิทซอยสามนะครับ
ไปทำงานสุขุมวิทหกสิบห้าครับ

เกือบชั่วโมงกลัวครับคือเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นมั่ง
แต่คือเราจะมีการ safety ตัวเอง
ผมจะมีหน้ากากและใส่แมสของผมทุกครั้ง

เพื่อป้องกันระหว่างเดินทางไปและเดินทางกลับ
เวลาผมใส่หน้ากากที่ผมประดิษฐ์ขึ้น

ขวดน้ำเขาได้ผ่านการพัชไล
หรือผ่านการฆ่าเชื้อโรคมาแล้ว

ชั้น ปิดจมูกปิดปากเราแล้วก็สวมหน้ากากทับไปที
ซึ่งเราก็จะเดินจากบ้านไปทำงานที่สุขุมวิทหกสิบห้า
พอไปถึงปุ๊บเราก็เอาหน้ากากนั้นออกแต่เรายังใส่แมส

แต่พอเราเลิกงานปุ๊บเราก็ใส่เดินกลับมาปกติ
อันนี้มันช่วยป้องกันได้ไม่มากกว่าน้อยครับ
อีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือหมั่นล้างมือครับ
เจลนะครับล้างมือล้างอะไรให้สะอาด

ชั้น สองชั้นแล้วก็มี ผมใส่แมสสองชั้น แล้วก็จะมีหน้ากาก
ที่ผมทำขึ้นเอง อันนี้มีสี่เวอร์ชั่นด้วยกัน
ใส่อันนี้คนเหลียวหันมามองไหม
ผมก็จะใส่ไปแบบนี้ครับ ครับใช่ อ่ามีแมสอันหนึ่ง
ที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่ากลัวกลัวครับจะไปติดภรรยา
ถ้าผมเอาโควิดไปติดเมียอีกพอดีครับ
ซึ่งเมียก็ไม่สบายอยู่ด้วย ไม่แข็งแรง ใช่ซึ่งเมียก็ไม่สบาย ไม่แข็งแรงครับ
คุณเอ๋ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

ถ้าได้เงินจำนวนนี้ก้อนนี้ที่ผมตั้งใจเขาไว้
ผมก็จะเอาไปรักษาเขาครับ

คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำ
กลับบ้านตอนค่ำ เห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณเอ๋ร้อง ได้ครับ
มาพบกับนักสู้ชีวิตของเราเลยนะครับ
คุณเอ๋ครับแม้ต้องทำงานในสถานการณ์โควิด
ขอทุ่มทั้งชีวิตเพื่อป้องกันไวรัสและความจน

สวัสดีครับคุณเอครับ เชิญเลยครับ สวัสดีค่ะ
ก็ขอต้อนรับคุณเอ๋สู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับก็เป็นครั้งที่สองแล้ว
ครับก็ความตื่นเต้นก็คงจะลดลงไปได้บ้างนะ ก็ยังมีอยู่บ้างครับผม
มีอยู่ บ้าง นิดนิดนะฮะ มี นิดๆครับผม ครับแน่นอนค่ะวันนี้มากับภรรยานะคะ
ที่นั่งอยู่ด้านล่างนะคะสวัสดีนะคะ สวัสดีครับ พี่ค่ะ
สถานการณ์ณปัจจุบันมีผลกระทบกับชีวิตพี่ยังไงบ้างพี่
มีครับผลกระทบเยอะเลยครับหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของผมเนี่ยครับผมครับ
คือเราก็ต้องระมัดระวังแล้วบางที ทางกฎหมายของรัฐเนี่ย
เขาให้ทุกคนอยู่ในพื้นที่ไม่ให้ออกจากพื้นที่
ไม่ให้ออกจากบ้าน ไม่ให้ออกจากที่พักอาศัย ใช่ครับ
ใช่แล้วเราเป็นคนจนนะครับซึ่งเป็นคนจนถ้าเราไม่ทำกินเราจะเอาเงินที่ไหนให้เราหยุด

แต่ดีนะคะเนี่ยที่บริษัทพี่เอ๋ไม่ให้คนหยุดงานนะ ยังต้องทำอยู่ ใช่ครับ
ทีนี้ในส่วนงานของพี่เอ๋เนี่ยพบเจอคนหรือพบเจอรถมากกว่ากัน
คนครับส่วนใหญ่คนเพราะผมเดินทางเท้าครับ
แล้วตอนปฏิบัติหน้าที่ล่ะคะ
ตอนปฏิบัติหน้าที่ผมอยู่ผัดกลางคืนผมก็คอยดูแลเป็นพื้นที่ออฟฟิศครับ
เป็นพื้นที่ออฟฟิศ อยู่อยู่คนเดียวครับ

สถานที่ต่างๆภายในพื้นที่ของเราครับ
ณตอนที่ทำงานปฏิบัติงานก็ไม่เจอคนเท่าไหร่
เวลามีผลกระทบแบบนี้แล้วสถานการณ์ตึงแบบนี้ปลอบใจตัวเองยังไงบ้างพี่
ก็บางทีคิดอยากจะหยุดเหมือนกันในใจลึกอะ

รู้สึกว่ากลัวนะครับแต่ถ้าเรามัวแต่กลัวเราก็จะไม่มีกิน

รับเป็นเงินเดือนหรือว่าเป็น ผมเป็นวิกครับ
เป็นวิก ถ้าเป็นเงินเดือนต้องเป็นหัวหน้าชุด เป็นวีค
หัวหน้าชุดที่ใส่เสื้อสีดำครับ
สีดำ อย่างนี้ได้วิกเท่าไหร่คะพี่คะ วิกนึงถ้า เรานับสิบห้า

กรณีเราเจ็บป่วยไปหาหมอจริงเราก็ต้องเอาใบรับรองแพทย์ไปยื่นให้หัวหน้า
หัวหน้าเขาก็จะเอาตัวนี้แจ้งไปยังสายตรวจครับ
แล้วเวลาท้อปลอบใจตัวเองยังไงพี่เอ๋?
พอท้อบางทีสองคนเนอะอยู่กันสองคนบางทีผมก็คุยกับแฟนบอก
ที่เหลือตังค์ยี่สิบบาท กินอะไรดีซื้อมาม่ากว่าเงินจะออก
พอตัดวิกช่วงระหว่างสิ้นเดือนช่วงที่แฟนผมเป็นช่วงนั้น
ผมเหลือเงินแทบไม่ติดตัวเลยเพราะว่าต้องใช้จ่ายซื้อกับข้าวมั่งอะไรมั่ง
ไปคอยดูแลแฟนที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย สู้ผมก็สู้แล้วคุยกับหัวหน้า
หัวหน้าผมขอควงบ้างนะตอนนั้นโควิดยังไม่ดังเลยหัวหน้าเขาก็ให้ผมควง

ตั้งแต่กี่โมงครับเริ่มทำงานตั้งแต่กี่โมง
เริ่มทำงานตั้งแต่ทุ่มหนึ่งครับ

ทุ่มออกเวรเจ็ดโมงเช้าครับ สิบสองชั่วโมง

ตรงนั้นมันเป็นสถานที่ตอนนี้คือมันปิดแล้วแต่คือต้องมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
คอยดูแลพื้นที่สองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงทีครับ
แล้วก็ไปฉายเดินตรวจดูครับ
แต่ก่อนเนี่ยคุณเอ๋ทำอยู่กะกลางวัน
กะกลางวันก็คือใช้ชีวิตเหมือนคนปก

แต่พอมาเปลี่ยนเป็นกลางคืนเนี่ยมันมีผลยังไงบ้างครับ

บางทีถ้าเราไม่ได้นอนบ้างสุขภาพแย่ครับยอมรับว่าแย่
จริงเพราะร่างกายมนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาเพื่อให้นอนตอนกลางคืน

แล้วอย่างนี้เป็นห่วงแฟนไหมเวลาไปทำงานกลางคืนถึงเช้า

ผมก็บอกให้กดลูกบิดแล้วก็ล็อกกุญแจแล้วก็มีโทรศัพท์
พยายามบางทีผมก็เติมตังค์เติมไอ้ตู้นะหยอดตังค์ให้ยี่สิบบาทเข้าเครื่อง

นอนต้องกลับมาทำงานบ้านต้องกลับมาดูแลภรรยาซักผ้าหุงข้าว มันก็ได้นอนมั่งเลยครับสักประมาณสองสามชั่วโมงแต่มันไม่ได้เต็มที่
ภรรยาเราถือว่าเป็นคนที่สู้ไหมพี่เอ๋ณตอนที่ล้มป่วย
แล้วเขาพยายามฮึดสู้เพื่อให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงไหมคะ
สู้ครับผมก็ปลอบใจกันตลอดตอนที่ โทรไปหาคุณแม่ที่พิจิตร
แม่บอกลองเอามานี่สิเอามาฉีดยาเขาดูผมก็เอาไปก็คอยดูแล
จะมีแค่มีร้านนะครับก็เอาไอ้สาดน้ำเสือมาปูแล้วก็กางมุ้งนอนในถุนบ้าน
พี่อ้ำค่ะ พี่เอ๋นี่ถือว่าเป็นคนสู้ไหม ในสายตาของเรา

ให้พี่อ้ำพูดให้กำลังใจสามีหน่อยค่ะ

วันนี้ก็เหมือนกันก็ตั้งใจที่จะมาสู้เพื่อภรรยา

วันนี้วาระหน้าที่ของพี่เอ๋บนเวทีของเราคือร้องเพลงให้ถูกทุกเพลงให้ได้มากที่สุด

งั้นเรามาเริ่มเกมกันเลยเนาะ ค่ะ ครับ
ตอนนี้คุณเอ๋ร้องไปแล้วนะครับ
ทำไปได้แล้วสองเพลง
ครึ่งทางรับไปแล้วสองหมื่นบาท
ตอนนี้จะเป็นครึ่งทางหลังนะครับ

เรามาเริ่มกันที่เพลงที่สามนะครับคุณผู้ชม
เพลงที่สามนี้มูลค่า สี่หมื่น บาท
อินโทรเพลงที่สามมาได้เลยครับ
หนึ่งประเภทวัฒนภาพ

เพลงนี้เป็นเพลงยากอยู่ครับ

ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องภาษานะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณเอ๋นะครับ

รับสองหมื่นนะครับสู้ต่อมีสิทธิ์ลุ้น สี่หมื่นบาทนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามนะครับ
มูลค่าสี่หมื่นบาทคุณเอ๋ครับ
ในเพลงนี้คุณเอ๋จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ครับ ตัวเองบอกว่าเป็นเพลงที่ยากนะครับ

ตัวช่วยนะครับมีสิทธิ์ใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันจากหกแผ่นป้าย
ในเพลงนี้คุณเอ๋จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

มีหลายแบบต่างนานาแต่ทุกตัวล้วนช่วยทั้งนั้น

มาดูนะครับตัวช่วยแผ่นที่หนึ่งนะครับที่คุณเอ๋เลือกก็คือ
นะครับตัวช่วยก็คือข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ
พี่เอ๋รู้ไหมว่าข้ามไปเลยหมายความว่าอะไร

แล้วเราเห็นเขาเฮ่กันเราเลยเฮ่มั่ง

ถามคุณป่าดูซิว่าข้ามไปเลยมันคืออะไรเนี่ย
เพลงนี้ไปเลยนะครับเป็นตัวช่วยที่หลายคนอยากได้มาก
ข้ามก็คือไม่ต้องร้องครับเพลงนี้รับเงินเพลงนี้ไปเลย
ได้ตังค์แล้ว ได้ตังค์แล้ว อ้าว นะฮะรับเงินไปเลย ครับผม ครับ
ไม่ต้องร้องเปิดข้ามไปเลยค่ะรับเลยค่ะพี่เอ๋สี่หมื่น
สบายมากนะฮะต้องการเพียงสี่เพลงร้องไปสองเพลงข้ามไปเพลงหนึ่ง
มาถึงเพลงที่สี่เพลงเป้าหมายกันเลย มามามึนงงผ่านไปแล้วสามเพลงนะฮะ
เรามาต่อกันที่เพลงที่สี่เลยนะครับตัวช่วยยังเหลือใช้ได้อีกสองแผ่น
มาฟังกันก่อนครับอินโทรเพลงที่สี่มูลค่า

เป้าหมายของคุณเอ๋นะครับ

เพลงนี้เป็นเพลงของสายันคุณสายันนิรันดร
สายันนิรันดรชื่อว่าเพลง

เป้าหมายนะตัวช่วยเหลือต้องสองแผ่นนะครับ
ถ้าเพลงนี้ถ้าพี่เอ๋มั่นใจว่าตัวเองร้องได้ร้องไปเลย
แล้วก็เก็บตัวช่วยไว้เล่นเพลงหน้า
เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงเป้าหมายหกหมื่น
เงินหกหมื่นที่พี่เอ๋อยากได้รออยู่
ตอนที่พี่เอ๋ร้องเพลงนี้ได้สำเร็จแล้วไม่ผิดเลยนะ

ถ้าเพลงนี้พี่ไม่มั่นใจแล้วพี่เกิดไม่ใช้ตัวช่วย
พี่ร้องผิดเหลือสองหมื่นนะฮะเหลือสองหมื่นเลย
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่
หกหมื่นบาทซึ่งเป็นเพลงเป้าหมายของผู้แข่งขันนะครับคุณเอ๋ครับ
ในเพลงนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ครับสู้นะครับ เพราะว่าเป็นเพลงเป้า
หมายด้วยนะครับต้องสู้อย่างแน่นอนนะครับ
ตอนนี้ตัวช่วยยังเหลือสิทธิ์ใช้อยู่อีกสองแผ่นนะครับ

ใช้นะครับ ถามพี่เอ๋หน่อยดีกว่า

ที่สอง สาม สี่ ห้า หกที่เลือกได้

แผ่นที่ แผ่นที่สาม แผ่นที่สามครับ
ครับ แผ่นที่สาม
ก็คือ
ตัวช่วยแผ่นที่สามนะครับที่คุณเอ๋เลือก ก็คือ